โลกโซเชียลเขาถามว่าเอ๊ะรถตำรวจจอดแบบผิดกฎจราจรมันได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนี้นะคะเป็นรถตำรวจสายตรวจ
สพภูพิงราชนิเวศที่เชียงใหม่จอดแบบนี้
คล่อมทางเท้าอยู่ครึ่งหนึ่งแบบนี้
คนเห็นก็เลยถ่ายภาพแล้วก็ไปโพสต์ในโลกโซเชียล
ว่าโดยเฉพาะรถตำรวจก็เห็นชัดเจนแบบนี้แล้วทำผิดกฎซะเองเนี่ยมันยังไง
สุดท้ายตำรวจสพภูพิงราชนิเวศโพสต์ในเพจว่ายอมรับค่ะ
ใช่รถตำรวจจริงพลขับไปจอดเอาไว้แบบนี้มันผิดกฎหมาย
เปรียบเทียบปรับพลขับที่ขับรถคันนี้ไปแล้วห้าร้อยบาทค่ะ

ใช่ค่ะต้นสังกัดบอกว่าปรับค่ะตำรวจก็ถูกเป็นตำรวจด้วยกันก็ปรับค่ะ
พันตำรวจโทพันตำรวจเอกมนัชชัยอินเถื่อนผู้กำกับสภ.ภูพิงราชนิเวศ
บอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะประมาณสักแปดโมงสี่สิบนาที
ทางพลขับรถสายตรวจทะเบียนหกกไก่งองูเจ็ดหกเก้าแปดกรุงเทพ
ใช้สำหรับราชการของทางโรงพักนะคะ
ขับไปจอดแบบนี้มันเป็นสถานที่ห้ามจอดเป็นความผิดตามกฎหมายจราจร

ผู้บังคับบัญชาเขาบอกว่าคือจริงแล้วฝากซื้อของในร้านเครื่องเขียน
จะนำไปใช้ที่โรงพักแต่ด้วยความที่พลขับรีบ จอดหน้าร้าน ครับ

ใช่ก็เลยจอดมันตรงนี้เลยอืม
ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ได้มี ผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะ ได้ฝากซื้อของ
ซึ่งเป็นของใช้ที่ใช้ในสำนักงานนี้นะครับ เพื่อเอามาใช้ในสถานีตำรวจนะครับ
แต่ว่าในส่วนของผู้ขับขี่เองเนี่ยด้วยความเร่งรีบนะครับเพื่อที่จะไปทำหน้าที่ต่อ
ก็เลยเอานำรถไปจอดตามที่ปรากฏในภาพเลยครับ

ซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วก็เป็นความผิดนะครับ
ผู้กำกับสภ.ภูพิงราชนิเวศก็เลยบอกว่า
นอกจากจะต้องจ่ายค่าปรับแล้ว ก็จะมีการพิจารณาดำเนินการทางวินัยตามระเบียบด้วยนะคะ ครับ
ยืนยันว่าเป็นตำรวจไม่มีอภิษฎเหนือประชาชน
ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
การใช้รถใช้ถนนต้องปฏิบัติตามกฎจราจร
ตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน
คุณผู้ชมก็แซวมาว่าแหมเป็นตำรวจเองปรับสองเท่าเลยดีไหมเนี่ย